คุณผู้ชมมานี่จากเคยรุ่งตอนนี้ร่วง

ทำราคาต่ำใหม่สุดตลอดเลยนะฮะไม้ด่าง
เทียบกับไอ้นี่ก็ได้บิตคอยน์ของปุ้ยอะ

แต่ไม้ด่างเนี่ยคือมันขึ้นเร็ว

เอาไปเป็นสินสอดกัน ต้นละเป็นแสนนะคุณผู้ชม จำได้ เอาเอาเอาผาดมาแลกหนึ่งคันยังมีเอ จำได้
ทุกวันนี้นะพี่เบิร์ดพี่ปุ้ยลดกันแบบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็มี
เหมือนแบบให้ฟรีอะ เหมือนกับให้ฟรีไอ้ที่เราบอกเนี่ยไม่ต้องเชื่อเราก็ได้คุณผู้ชม
นี่ก็เป็นหนึ่งในร้านที่เอาไม้ด่างมาขายกันแล้วตอนนี้คุณผู้ชมฮะ
เขาลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่ยังต่ำนะ ลดหนักสุดคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ทุกวันนี้เหลือสองร้อย โอ้ยราคากระจุ๋มกระจิ๋มมาก
จุ๋มกระจิ๋มเลยค่ะกำไปแบงค์ร้อยสองใบได้ไปเลยฮะ
อย่างนี้มันต้องช้อนซื้อ แล้วคนคนซื้อไปสองพันนี่ติดดอยอะดิ
เออต้องช้อนซื้อ เดี๋ยวนะคุณผู้ชมเราไม่ได้แบบเยอะเย้ยอะไรนะคะ
แต่ว่ารายงานข้อมูลข้อได้จริงให้ฟัง
สินค้าพวกนี้คือมันมีเหตุผลของมันนะ

เจ้าของร้านชื่อคุณสิรินภาครับอายุยี่สิบสองปี
แกสารภาพเองเลยว่าสาเหตุที่ราคามันลดลงเรื่อยๆเรื่อยแบบนี้
เพราะว่าลูกค้าที่ซื้อไปเอาไปขยายพันธุ์ อ๋อ

พอขยายพันธุ์แล้วเอาไปขายต่อแม่ไม้ด่างล้นตลาด
ล้นตลาดไม่พอครับปัญหาเศรษฐกิจด้วย
ปัญหาเศรษฐกิจก็มีส่วน ก็ เลยมีการ ลดราคาต้นไม้ด่างกันขนาดนี้เลยอะ ใช่ ยุคนี้เนาะ ค่ะ
แต่ก่อนเนี่ยนะไม้ด่างมันขายง่ายขายออกเร็ว
ปัจจุบันนี้ขายยากขายออกช้า
แม้ว่าต้นไม้ที่ร้านเขาเอามาขายเนี่ยมันจะสวยก็ตามนะ
คือกว่าจะเพาะพันธุ์ได้ให้มันสวยๆเนี่ยก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกัน ครับ
เขาก็ยังจำเป็นต้องจำใจตัดขายราคาถูกเลยฮะ
ถึงมันถึงจะขายออกนะต้องขายถูกเลย
ว่าหลังจากนี้ครับไม้ด่างเนี่ยนะ
มันจะมีช่วงดีดกลับไหมเขาบอกไม่น่ามี ค่ะ

น่าจะราคาลงแบบอาทิตย์ต่ออาทิตย์เลย
อาทิตย์นี้ซื้อราคานี้อาทิตย์หน้าอาจจะราคาลงไปอีกนะ
แต่ก็ต้องมีการแก้ปัญหาก็คือเปลี่ยนไปขายชนิดอื่นดีกว่า

แต่ผมไปถามคนเล่นมาแล้วนะน้องชายผมเขาเล่นไม้พวกไม้สวยงามแบบนี้
เขาบอกว่าแม้ว่าตอนนั้นจะซื้อไปในราคาแพง
แต่คนเล่นไม้ด่างเนี่ยมันอยู่ที่จิตใจเขาเขาชอบมูลค่าค่ะความชอบ
มันยังคงอยู่ มูลค่ามันยังคงอยู่ครับ